คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ผลงานอัปเดตผลงานของคุณคริสหอวังกันบ้างดีกว่านะ
ถึงจะมีละครค้างสต๊อกอยู่ที่วิกพระรามสี่นะแต่เธอขอออกประกาศตัวเลยนะว่า
เออฉันเนี่ยนักแสดงอิสระนะจ๊ะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
แล้วก็ยังมีละครใหม่กับตึกแกมมี่ด้วย
ส่วนเรื่องหนังก็มีคนติดต่อเข้ามามากมายหลายสิ่งค่ะ
แต่ว่าคริสเองก็ยืนยันนะว่าขอไม่เล่นหนังผีกับหนังตลกนะคะพี่
ตบท้ายด้วยเรื่องธุรกิจหน่อยละกันนะคะซึ่งเธอบอกเลยว่า
ไม่ปิดไม่เจ๊งนะจ๊ะไปอัปเดตกันเลยค่ะ
จริงสำหรับคริสเนี่ยก็อาจจะฟรีแลนซ์มาโดยตลอดสำหรับทุกคน
ทุกคนคิดแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ฟรีแลนซ์เต็มตัวแล้วค่ะ
คิดถึงมากนางคิดถึงมากค่ะคือมันก็จะเป็นฟิลอีกแบบนึงค่ะ

ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเหมือนมันจะเป็นหนังผีอะไรอย่างนี้
คริสก็ว่าถ้ามันคล้ายกันเกินไปก็ไม่ค่อยดี
ตอนนี้ธุรกิจทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างตอนนี้ อืมนะคะอะคุณผู้ชมค่ะผลงานของเธอมีติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ